ต้นกวักมรกฏเนี่ยเขาออกดอก
ทีนี้เขาบอกว่าเขาก็จะไปตีเป็นเลขตามลักษณะของต้นไม้เนี่ยนะ
ที่ผ่านมาเขาเคยถูกมาแล้วสามงวด
ไม่รู้ว่าวันอาทิตย์นี้จะเป็นงวดที่สี่หรือเปล่า
คือต้นนี้เขาบอกว่าเป็นต้นโชคต้นลาบ
ปลูกไว้ที่บ้านก็จะมีเงินมีทองเข้ามา
และหลายคนนะบอกว่าโอ้โหปลูกมา สามสี่ ปี

ถ้าออกดอกมาจะมีโชคเขาบอกอย่างนี้

เลขที่หนึ่งหกสี่ทับสี่นะที่หมู่ห้า
ตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
แล้วเห็นไหมผ้าสามสีมาผูกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ที่ผ่านมาให้โชคมาสามงวด
เจ้าของร้านก็บอกว่าตอนแรกปลูกเอาไว้เรียกโชคลาภ
เรียกเงินทองเข้าร้านปลูกมาห้าปีหกปีแล้วนะ

ออกดอกเมื่อไหร่นี่โชคดีถูกรางวัลมาหลายงวด
เขาบอกว่าถ้าออกดอกมาโชคมาแน่

คือตีจากลักษณะของดอกที่ออก

ต้องดูเอาเองนะไม่รู้ว่าเห็นเป็นเลขอะไร

แหมก็เอาพวกบ้านเล็กทงบ้านเล็กที่หมู่เบอร์

ที่บริเวณหลังบ้านเลขที่ หกสิบสามทับสี่
หมู่ที่สี่ตำบลพนมเศษอำเภอท่าตะโกนะครับ

ที่เขาแทงหน่อออกมาคล้ายกับเสียญพญานาคนะครับ
กราบไหว้กันเสร็จก็เพ่งไปที่หน่อไม้แล้วฮะ
แล้วก็ตีเลขเด็ดกันไปต่างนานา
แต่ส่วนใหญ่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
เลขจุดบอกไม่ได้

บางคนมองไม่เห็นเลขก็หันไปเสี่ยงโชคกับเลขที่บ้านนะครับ
บ้านนี้ก็คือบ้านเลขที่ หกสิบสามทับสี่นะครับ

อีกวัดหนึ่งนะเราอ่านข่าวทุกงวดเลยจริงที่วัดสว่างอารมณ์นครปฐม
ตามรอยหน่อยค่ะนี่ คนหน้าตาดีนี่เป็นนางเอกช่องดังนะคะ
ไปทำบุญเดือนเกิดแล้วก็ขอโชคลาภกับหลวงพ่อแป๊ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดสว่างอารมณ์ก็ขาดไม่ได้ค่ะ
พอมาถึงแล้วต้องขอโชคขอลาบกันด้วยนะคะ
ตอนที่ไปทำบุญเนี่ยนักเสี่ยงโชคเขาก็ขอให้สองนักแสดงเนี่ย
ซึ่งดาราฝั่งผู้ชายก็กระซิบบอกนักแสดงหญิงน้องโบนัสนะ
ว่าเขาเขย่าสองครั้งได้เลขออกมาเหมือนกันทั้งสองรอบเลย

แต่ก็หลังจากนี้ไม่รู้อะค่ะแล้วแต่
คุณผู้ชมก็โชคดีกันแล้วกันนะคะสำหรับวันอาทิตย์นี้
ก็ไปรับชมกันได้ร่วมเป็นสักขีพยาน
ในการออกรางวัลกันได้นะครับเขาก็เชิญให้ประชาชนเข้าไป
เอาบัตรประชาชนไปหรือว่าบัตรที่ทางราชการออกให้นะครับ
ส่วนคุณผู้ชมที่รอดูอยู่แล้วบอกอุ๊ยหงุดหงิดเหลือเกิน
ไม่ได้บอกเลขเข้าไปบอกในเพจส่วนตัวค่ะ
แล้วก็มีเลขของจังหวัดชายภูมิเขาด้วยเยอะเลย
เลขผู้ว่าเลขรถเลขอะไรต่างอาณานะครับ